เอาล่ะผ่านไปแล้วสี่นัดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังมีเกมนัดที่ห้าเจอกับออสเตรเลียในช่วงเดือนพฤศจิกายน
เกมล่าสุดนะครับสายการบินแอร์เอเชียนั้นเขาก็ถือว่า
ความสุขตลอดชีวิตเลยนะครับในการเดินทางด้วย
เครื่องบินนะครับของสายการบินแอร์เชียฟรีตลอดชีวิตครับ
มีการประกาศออกมานะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเท่าเทียมนะครับ
นักกีฬาปกติก็ได้สิทธิ์แบบนี้เหมือนกันนะครับ
เป็นประธานในการมอบสิทธิ์บินฟรีให้กับนักกีฬาพิการ
เหรียญเงินห้าปีแล้วก็เหรียญทองแดงในสามปี
นักกีฬาไทยก็มาร่วมงานนะครับทั้งรุ่งโรจน์ไทยนิยมประวัติวโฮรัม
สายสุนีจ๊ะนะรวมถึงนายจุตินันพิรมพักดี

ที่ส่งเสริมคนกีฬาให้เท่าเทียมกับคนธรรมดาทั่วไปครับ ทางภาครัฐก็ดีแล้วก็เอกชนรวมทั้งสื่อเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องช่วยผลักดันกันนะครับผมในในฐานะแค่มองแค่กีฬาเนี่ยเราก็อยากได้กีฬาเพิ่ม
แต่มันมีคนพิการอยู่แล้วทำยังไงให้เขาสามารถแปลจากเขาให้เนี่ยเป็นทรัพยากรของชาติได้ ทำยังไงให้เขาสามารถสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเขา